งานเนี่ยแน่นมาตลอดตั้งแต่ปีที่ผ่านมาลามมาจนถึงปีนี้ค่ะคุณผู้ชม
คือหนุ่มมาริโอเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าเป็นพระเอกพันล้านค่ะ
ไม่ใช่พระเอกร้อยล้านนะคะแต่ว่าเป็นพระเอกพันล้านแล้ว
แล้วก็มีฐานแฟนคลับคนติดตามเยอะแยะมากมายค่ะ
ในบ้านเรารวมไปถึงที่เมืองจีนด้วยล่าสุด
เยือนไทยรัฐทีวีทั้งทีค่ะในนามของพรีเซนเตอร์บริษัทขนส่งรายใหญ่
ก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตผลงานปีนี้สักหน่อยนึง แว่วมาว่า
มีภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เตรียมจะเข้าฉายช่วงวันวาเลนไทน์เดือนหน้านี้แล้วนะคะ
รวมไปถึงรายการโอละลาทาง ยูทูบ ก็ยังทำอยู่
คนติดตามเขาเนี่ยเกือบล้านนะพี่ดาวพี่ปุ้ย

คือเยอะมากนะคะอย่างเราทำยูทูปเองเนี่ยห้าสิบยังไม่ถึงเลยนะคะ
ส่วนหวานใจสาวจันจิที่โพสต์ภาพบิกินี่ตอนที่ไปเที่ยวริมทะเล
หนุ่มโอ้เห็นแล้วว่ายังไงมีหึงมีห่วงมีทะเลาะอะไรกันบ้างไหม

ไม่นะครับผมว่าก็เป็นเรื่องปกติเดี๋ยวนี้
ผู้หญิงก็เวลาเขาไปเที่ยวทะเลก็ต้องมีอยู่แล้วรูปบิกินี่ต้องมา
ต้องเซ็นเซอร์ไหมคะแบบว่าส่งมาดูก่อน

โอ้ไม่ถ่ายบ้างล่ะคะ เออโอ้ ตัวเดียวอะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ย เออ
ผู้จัดการไม่ให้ฮะผู้จัดการห่วงฮะผู้จัดการบอกว่าไม่ได้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราแบบเราไม่มีอะไรไปโชว์เดือนกุมภานี้นะครับก็วันที่สิบสามก็จะมีภาพยนตร์เรื่องโลซี
Season ครับพี่แจ๊คก็เป็น เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ว่าคุณจะโสดรักโรแมนติกครับ comedy ครับ
โอจ๋าต้องลองโชว์ดูก่อนอย่าเพิ่งบอกว่าไม่มีอะไรจะโชว์
จริงขนาดว่าตอนนั้นไปเกณฑ์อาหารโอ้โหเป็นกระแสฮือฮา

นมชมพู ตอนนั้นแฮชแท็กขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะคะพี่ ๆ อ๋อค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานเรื่องนี้แล้วกัน
ว่าจะสามารถพาภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยทะลุพันล้าน

เพราะอันนี้ก็แนวโรแมนติกคอมเมอดี้กุ๊กกิ๊กน่ารัก
อาจจะโดนใจวัยรุ่นหลายๆคนก็ได้นะจ๊ะ จ้ะ